นครนายกค่ะมีผู้ชายคนนึงชอบผู้หญิงอีกคนนึงมารักมาตั้งแต่เด็กแล้ว
สุดท้ายก็พยายามตามตื้อตามจีบเขาแต่เขาไม่เล่นด้วย
เคยคุยกันพักหนึ่งแหละแต่สุดท้ายฝ่ายหญิงเหมือนกับว่าตีตัวออกห่าง
แล้วไปเปิดตัวแฟนใหม่โอ้โหทนไม่ได้ค่ะ
คว้าปืนมายิงเขาเกือบตายแล้วเกือบจะยิงตัวตายตามด้วย
แต่ญาติห้ามไม่ทันประเด็นเรื่องมันโอละพ่อ
ตรงที่ว่าฝ่ายชายที่จะไปยิงเขาเนี่ยตัวเองมีลูกมีเมียแล้วนะคะ

ภาพวินาทีขณะที่นายนรมิตช้างขนุนหรือเอวัยสี่สิบเก้าปีผู้ก่อเหตุ
เดินมานั่งโต๊ะม้าหินอ่อนที่มีนางสาวมันทนาไกลเชย
หรือเอวัยสี่สิบสามปีผู้บาดเจ็บนั่งอยู่ด้วย
จากนั้นนายนรมิตคว้าปืนจ่อยิงเข้าที่บริเวณไหล่ของฝ่ายหญิงหนึ่งนัด
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันเจาะขมับขวาตัวเองหวังฆ่าตัวตายตาม
แต่คนในบ้านห้ามไว้ทันจึงก่อเหตุไม่สำเร็จ
เหตุการณ์ทั้งหมดถูกกล้องวงจรปิดของบ้านนางสาวมันธนาในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกบันทึกนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้
หลังเกิดเหตุไม่คาดฝันครอบครัวนางสาวมันธนารีบแจ้งตำรวจสภ.ปากพลีเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองพร้อมเครื่องกระสุนปืนห้านัดปลอกกระสุนหนึ่งปลอก
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งยังไปจับกลุ่มตัวนายนรมิตผู้ก่อเหตุ
ที่ไปหลบหนีอยู่บ้านน้องสาวควบคุมตัวไปสอบปากคำ
จากการสอบถามนายนฤมิตให้การว่าแม้ตัวเองจะมีครอบครัวแล้วแต่ก็ไปมาหาสู่และรักนางสาวมันธนามาก
ที่ผ่านมานางสาวมันธนามักจะขอเงินใช้เป็นประจำตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นจนตอนนี้เงินหมดบัญชี
จากนั้นไม่นานนางสาวมันธนาก็เริ่มพาเพื่อนชายคนสนิทเข้าบ้านมาเปิดตัวว่าคบหากันพร้อมบอกว่าคิดกับนายนฤมิตแค่พี่น้อง
ขณะที่ผู้เป็นแม่ของนางสาวมันธนาเปิดเผยว่าที่ผ่านมานายนฤมิตมาที่บ้านเป็นประจำและบอกว่ารักลูกสาวตัวเองก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
หากอยากจะรักก็ขอให้รักในฐานะน้องสาว แต่นายนฤมิตก็บอกว่ายังไงก็จะรักเพราะรักมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ชายก็บอกไม่เป็นไร พี่รักข้างเดียวก็ได้ มันก็พูดอย่างเงี้ย ใช่ พูดจริงๆเอ๋บอกหนูพูดเหมือนทีเล่นทีจริง
บอกหนูรักพี่เอไม่ได้ มันมาเป็นไรพี่รักเอข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ว่าอย่างเงี้ย เอมันก็พูดประจำหนูรักพี่เอไม่ได้มันก็พูดแบบ
นี่แหละ คิดว่าเขาจะมาทำแบบนี้ไหมครับ ก็ก็ก็คิดอยู่เหมือนกัน ก็คิดอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามันจะทำวันไหน
ก็คิดอยู่ก็กลัวเพราะมันมันก็พูดอะเนอะ

มัน ว่าถ้ากูไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้
มันก็จะฆ่าฆ่าลูกเราด้วยฆ่ามันด้วย
บอกให้ตายคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เคยพูด
ฝั่งน้องสาวนายนรมิตนำสมุดบัญชีเงินฝากของพี่ชายมาให้ดูว่า
มีการถอนเงินสดไปหลายครั้งตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท

น้องสาวนายนรมิตยังบอกอีกว่าพี่ชายมีเมียและลูกแล้วก็จริง
แต่เมียป่วยพี่ชายจึงไปคบหาลึกซึ้งกับนางสาวมันทนา
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดทุกคนในหมู่บ้านก็รับรู้
ก่อนหน้าที่พี่ชายจะถูกจับกุมได้เล่าให้เธอฟังว่าไม่เหลืออะไรแล้ว
ถูกนางสาวมันทนาหลอกเงินไปประมาณหนึ่งแสนบาท
อ้างว่าจะเอาไปเป็นเงินค่ารักษาโรคมะเร็ง
พี่ชายเรารู้สึกแบบอึดอัดใจหรือว่าคิดอยู่ในใจว่า
ว่ามีความคับแค้นใจอะไรเกี่ยวกับเขาหรือเปล่าเราเราก็ไม่รู้นะ
แต่เรารู้ว่า พี่ชายเนี่ยเคยพูดพูดวันที่วันที่ตำรวจมาจับเนี่ยว่า
เขามีเงิน ผู้หญิงคนนี้หลอกเอาเงินเข้าไปหมดเลย
อ่าก็คือเงินเนี่ยได้จากการที่ว่าพ่อเนี่ยให้
พ่อให้เงินลูกชายไปทั้งหมดสองแสนกว่าบาท
แล้ว เขาพูดตอนที่ตำรวจจับเขานะบอกว่า
เอาเงินกูไปหมดเลยเอาเงินกูไปหมดเลย
เงินกูหลอกกูหลอกลวงกูเอาเงินกูไปหมดเลย
ซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่าเขาให้กันจริงหรือไม่จริง
ทางนี้คุณก็ต้องไป สัมภาษณ์กับผู้ต้องหาอีกทีนึงถูกไหมคะ
เพราะว่าอันนี้เราฟังจากพี่ชายเราพูดแต่ซึ่งเราไปดูเงินในบัญชีของพี่ชายเรา

หลังจับกลุ่มตำรวจแจ้งข้อหานายนรมิตพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
และบุกรุกเคหสถานผู้อื่น
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน